ชอบรับประทานผักกระเฉดกันหรือเปล่าครับ ชอบมากค่ะ
เราชอบตอนทำกินแล้วใช่ไหม ใช่
ตอนที่มันต้องแกะไอ้ฟองขาวที่มันติดอยู่เคยไหม ลำบาก
โอ้โหกว่าจะแกะรูดให้มันสะอาดได้มาทำแกงเนี่ยนะ
ใช้เวลาใช่ไหม ใช่ฮะมากินผักกระเฉดนี้
ไอ้ฟองนั้นไม่มี เขาเรียกว่าผักกระเฉดชะลูดน้ำ ค่ะ
อะไรอะ พี่เบิร์ต อะไรอะผักกระเฉด ทำให้รายได้กระฉูดฮะ คือ โอ้โห
ผู้บริหารเดิมเป็นผู้บริหารผู้หญิงคนนี้คือบอกว่าดีกว่าทำงานอีก
นะฮะมาทำไอ้เนี่ยเออปลูกเนี่ยฮะกระเฉดเนี่ยครับ
แล้วไม่ต้องมีฟองไอ้ขาว เออ มันไม่มีปุ้ยเห็นไหม เออ
ผู้บริหารสาวคนนี้คือนางสาววริสราชุมทองกูลหรือว่าคุณก้อยครับ
จำใจต้องโบกมือลาจากโรงงานที่ทำงานมานับสิบปีนะครับ
ผักกระเฉดชะลูดน้ำมันเป็นหนึ่งในคำขวัญของดีของอำเภอกบินบุรีนะ
ที่สร้างรายได้นะฮะอย่างมากมาย ค่ะ
เขาบอกว่าดีกว่าทำนาข้าวอีกนะฮะ
คุณก้อยนะครับใช้ความรู้เดิมผนวกกับที่ค้นหาทางอินเทอร์เน็ต
ปรับปรุงวิธีการปลูกภายในสระขนาดใหญ่เจ็ดไร่ลึกห้าเมตร
ที่บ้านวังห้างหมู่สิบห้าตะบนเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ซึ่งคุณก้อยเนี่ยปลูกผักกระเฉดโดยแยกไว้เป็นกอห่างกันพอประมาณ
คือจะให้ต้องไอ้ผักแบบนี้มันเลื้อยไงต้องให้มันเลื้อยได้นะฮะ
แล้วก็เอาไม้ไผ่มาปักทำทุ่นพยุงตัวกระเฉดให้มันลอยน้ำ
เพื่อสะดวกในการดูแลและการเก็บมัน
พอได้อายุหรือว่าความยาวกระเฉดสักเจ็ดสิบถึงแปดสิบเซนติเมตร
ก็แยกจากกอเดิมมาจับเป็นกรรมกรรมละ สิบถึงสิบห้า ยอดนะครับ
แล้วก็มัดรวมกันผูกติดกับไม้เอาไปปักลงในน้ำลึกประมาณเมตรครึ่ง
โดยให้ยอดกระเฉดมันโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำประมาณสี่นิ้วครับคุณผู้ชมครับ
เพื่อให้กระเฉดหายใจเธอบอกแบบนั้นที่เธอศึกษามา
จากนั้นทิ้งไว้สามคืน ก็จะนำขึ้นมาล้างทำความสะอาด
เก็บใบแล้วก็กิ่งโดยไม่ต้องตัดออกนะฮะที่ไม่ต้องการเนี่ยเอาออกไปให้เหลือแต่แต่สิ่งที่เราต้องการนะครับ
โดยจะเก็บส่วนนี้ไอ้ที่ไม่ต้องการแล้วเอามาไปทำปุ๋ยอินทรีย์ได้ด้วย นะครับ ค่ะ

แค่นี้ก็จะได้กระเฉดชะลูดน้ำที่มันไม่มีไอ้นมปุ๋ยขาวนะฮะ
ที่มันเกาะเป็นผักกระเฉดเกาะผักกระเฉดอยู่นะครับ
คุณอย่าคิดกันเป็นกรรมนะรู้ไหม
เขาขายยอดละบาท ยอดละ อ่ายอดละบาทแล้วกำ หนึ่งมีกี่ ยอดอะ ถามจริง
ยอดละบาทฮะ สามารถรับประทานดิบจิ้มน้ำพริกก็ได้
หรือว่าใครชอบแบบไฟแดงไฟแดงก็ได้

คุณก้อยบอกว่านอกจากกระเฉดยังมีกระฉูด

กระเฉดมันจะกลิ่นคล้ายสตอใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ คล้ายกระถิ่นใช่ไหม
เขียว อ่าเหมาะกับคนชอบกินสตอ
ส่วนกระฉูดกระฉูดมันไม่มีกลิ่นนะ
แต่จะมีความกรอบความหวาน
เหมาะกับคนที่แบบนะไม่ชอบกลิ่น
นะฮะนี่แหละครับคุณผู้ชม
ครับกระเฉด เอาไปผัดน้ำมันหอยก็อร่อย

แต่ว่าไม่ได้กินนานแล้วเหมือนกัน

สร้างรายได้ดีนะคะนี่แหละค่ะ